วันนี้ครับคุณผู้ชมพระพุทธอิสระพร้อมทั้งทนายความนั้น
ก็เดินทางไปให้ปากคำรวมไปถึง พูดถึงกรณีความคืบหน้า
หลังจากที่ถูกลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนั้นแจ้งข้อกล่าวหาฐานหมิ่นประมาทพระธรรมชโยนะครับ
ในขณะที่อายการสูงสุดนั้นบอกว่าคงจะต้องรอดูก่อน
กรกฎาคมจะรู้ว่าตกลงแล้วฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีนี้
จากกรณีที่พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย
หนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับคดีที่นายสุประชัยศรีสุภอักษร
กับพวกสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
ล่าสุดครับสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมกับสำนักงานคดีพิเศษ
ได้รับสำนวนคดีจากพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล
ซึ่งก็เป็นผู้ที่เดินทางมายื่นสำนวนจำนวน สามสิบสอง แฟ้ม รวมแล้ว หนึ่งหมื่น กว่าหน้านะครับ
โดยเรือโทสมนึกเสียงกล้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่า
วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้สำนักงานคดีพิเศษได้นัดผู้ต้องหาที่ สาม และ สี่ มารายงานตัว
และรับทราบคำสั่งพนักงานอัยการ ซึ่งในวันนั้นนะครับก็จะมีความชัดเจนแล้วล่ะ
ว่าอายการจะพิจารณาสอบเพิ่มและจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนหรือไม่ครับ
โดยในวันนี้นะครับ พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้ส่งสำนวน พร้อมผู้ต้องหาที่สาม และผู้ต้องหาที่สี่ มา
ยังพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ส่วนผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนายสุภชัยศรีสุภอักษร
ขณะนี้ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำ ตามคำพิพากษา ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อ.
ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของศาลอาญา

ถูกศาลอาญาออกหมายจับ ไว้ แต่ยัง จับตัวไม่ได้
ในวันนี้จึงยังไม่ได้ส่งตัวผู้ต้องหาที่สอง
และผู้ต้องหาที่ห้า มายังพนักงานอัยการ
แต่ว่าได้ถูกสารออกหมายจับไปแล้ว
ในขณะที่ฝั่งพระพุทธอิสระพร้อมทั้งทนายความนะครับ
ในวันนี้ก็เดินทางเข้าให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานี
กรณีที่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายแจ้งความ
เพื่อให้ดำเนินคดีฐานหมินประมาทพระธรรมชโย
และดำเนินคดีฐานความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
นอกจากนี้นะครับพระพุทธอิสระได้ยื่นเอาผิดพระเทพรัตนสุธี
เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีฐานละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ไม่เรียกพระธรรมชโยมาไต่สวน ถือว่าเป็นความบกพร่องต่อหน้าที่
และละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ
คือวันนี้พระพุทธอิสระก็ไปรับฟังข้อกล่าวหาด้วย
แล้วก็ฟ้องกลับด้วยเหมือนกันแต่ว่าฟ้องกลับอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับสามารถติดตามรายละเอียดการดำเนินการของสำนักงานอัยการสูงสุด